มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดท่าไม้แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องนะครับ

แล้วสำเร็จมีชื่อเสียงกลับไปนะครับ

เดี๋ยวผมจะพาไป ไหว้นะครับ

วันนี้ก็อยากจะรบกวนนะครับ

พาทัวร์นะครับวัดท่าไม้นะครับ
สถานที่แรกเลยที่อยากจะแนะนำ

แล้วก็จะพาไปกราบองค์พระพิฆเนศ

ครับ ครับผม ศาลานี้ที่พามา ก็เป็นศาลาบูรพาจารย์

เทพเจ้าแห่งลุ่มลุ่มแม่น้ำท่าจีน
ซึ่ง เป็นครูบาอาจารย์ของพระเดชพระคุณเหรอฮะ

ส่วนองค์ด้านหลัง อ่าจะเป็นพระ

จะเป็นกุศโลบายที่ให้คุณโยมมาไหว้
เหมือนกับเรา ปิดหู ปิดตา ปิดปาก อ๋อ
ไม่มองในสิ่งที่ไม่ดีไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี

ครับผมแล้วแล้วจะมีข้างหลังเนี่ยครับผมเห็นมี
อันนี้เป็นอ่าท่านพ่อพญายมจะยมจ๋าอ่า
ให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย
จะมา กราบ จะมาขอพรอืม
อันนี้เรียกว่าศาลาเทวาพิทักษ์
ด้านบนสาราจะปฏิสถานองค์พระราหูเทวา

ก็จะมีญาติโยม
พุทธบริษัทที่อยู่ในปีชง
คิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ส่วนใหญ่ก็จะมากราบไหว้องค์พระราหู

ทำไมถึงมีองค์พระพุทธรูปนะครับ

แล้วก็จะมีองค์พระราหูล้อม ต่อองค์พระพุทธรูปนะครับ
องค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้
จะเรียกกันว่าองค์พระพุทธรูปปางป่าเลไล

จะมีสัตว์อย่างที่เห็นในนี้

จะมี ช้างมาถวายอ้อย อ๋อ อ๋
เพื่อเป็นพระกยาหารให้กับองค์
แล้วก็จะล้อมด้วยองค์พระราหู

ทน ความหมาย ของกำลังวันในแต่ละ อ๋ออมจันทร์
วันวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธ

ตรงนี้จะเป็นห้องที่อ่าประดิษฐาน

องค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะพระนารายณ์
ก็มีเกือบครบทุกปางนะครับหลวงพี่นะครับ
จ้ะปางนี้ปางเกี่ยวกับความสำเร็จ
ในการประกอบ พิธีต่างๆก็ให้สำเร็จลุล่วงให้สิ่งอืม
ที่เรา ประกอบกิจในวันวันนั้นๆหรืองานนั้นๆลุล่วง

ผมเห็นก็คือจะยกองค์ท่านไป
องค์ ประธาน ร่วมพิธีใช่ไหมครับอ๋อมาเข้า ร่วมพิธีด้วยจ้ะจ้ะ
โอมศรีคเนศายนมหา
ที่นี่จะ ประดิษฐานองค์บรมครูปู่ฤาษี

อันนี้เป็นหลวงปู่ที่เหมือนกับ การประทานพร อ่า
เอาหน้าผากมาแตะที่ปลายนิ้วเหมือนกับ อ่า
ใช่เหมือน กับที่ทัน ใช่ ใช่จะโยมจ๋า หลวงพ่อทันใจอะไรเงี้ยใช่ ไหม อ๋อ
ขอให้ผมมีความสำเร็จ

ได้เงินได้งานผมจะต่อยอดศาสนานะครับ

ที่มีความเมตตานะครับ
พาทัวร์ที่วัดท่าไม้
กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เจริญพร ยินดีจะโยมจ๋าครับ
แน่นอนฮะว่าการจะสร้าง
พระองค์ใหญ่สองเมตรกว่าเนี่ย
ต้องระดมหารายได้กันเยอะพอสมควรเลย
นอกจากให้บูชาพระพิฆเนศองค์จำลองนี้แล้วนะฮะ ครับ
ยังจะมีการสมทบทุนหาเงินอย่างอื่นอีก
คือจริงแล้วตอนนี้ผมตั้งใจนะครับ
กำลังคิดว่าจะทำองค์ลอยคือองค์เหวี่ยง
ที่ที่องค์ที่ผมห้อยคอนี้
ให้คนบูชาไปร่วมจัดสร้าง

แล้วก็เงินส่วนหนึ่งผมจะถวายให้วัดท่าไม้

เพื่อจะเอารายได้จากสัมมาอาชีพที่ผมได้จากท่านมาเนี่ย
เอาไปต่อยอดพระพุทธศาสนานะครับ
แล้วก็ต่อยอดให้กับโรงเรียนถิ่นธุรกันดาร
นะครับแล้วก็ทางวัดต่างจังหวัดเนี่ย

ซึ่งวันนี้คุณเองก็มีโชว์พิเศษจะมาให้ดูด้วย

ก็จัดไปแล้วนะคือวันที่เจ็ดสิงหา นะครับเป็นงานเดินเดินสร้างบุญเดินสร้างองค์
ทั้งงานก็จะเป็นเทพบุตรเทพิดาที่แต่งชุดภาระตะอินเดีย
เป็นการเต้นถวายองค์ไม่ว่าจะเป็นการเต้นที่จะเป็นฮิปฮอป
แล้วก็ให้ดีไซน์ในการเต้นเป็นสไตล์ของคุณ
เกี่ยวกับการเต้นถวายองค์คุณมาฟรีสไตล์ได้เลย

เพราะว่าทางอินเดียนะครับเขามีการจะขอพร

เพราะว่าพระพิฆเนธท่านเป็นชอบเกี่ยวกับการไล่ลำ ครับ

ในเมื่อทุกคนขอท่านได้แล้วเนี่ย
ดงให้ท่านดูบ้าง โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้
ทางคุณโทนี่เองก็มีโชว์ชุดนี้มาให้ชมด้วยเพื่อมีการเรียกน้ำย่อย

สวัสดีครับ
पे तेरा नाम है और ना ही क्या उसका आरंभ।
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
साया तेरा।
จะไว้ถวายองค์พ่อหรือถวายครู

เวลาท่านจะนั้นจะเป็น ปางเนี่ยฮะแล้วก็

หรือร่วมสมทบทุนในการสร้างองค์พ่อพระพิคเนธเนี่ย
จะดูได้จะติดตามได้ทางช่องทางไหนฮะ

ครับผมเอาละครับนี่คือเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณโทนี่นะครับคุณจรนะครับ
ที่วันนี้มาร่วมโชว์มาร่วมมูกับเราด้วย

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ